รถจักรยานยนต์ที่ที่ผิดกฎหมาย
เพื่อป้องปรามการแข่งรถในทาง
โดยเราปฏิบัติมา ประมาณ สี่ห้า วันแล้ว
สามารถยึดรถได้จำนวนประมาณห้าสิบคันห้าสิบคัน
นะครับแล้วมีบางส่วนที่เป็นรถที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย

ครับ มาตรการนี้เราจะดำเนินการไปถึงไหนครับท่าน
ซึ่งได้รับนโยบายมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็จะทำไปถึงประมาณเดือนกุมภาครับ
ต้นเดือนกุมภาไปเป็นต้นไปค่อมปีใหม่
ช่วงจนกว่าจะหมดเทศกาลปีใหม่ของของเพชรบูรณ์เราครับ
สำหรับที่เราตรวจยึดมานะครับ
เราจะคืนเขาตอนไหนครับ หรือว่าจะให้เขาดำเนินการยังไงครับผม ก็
คงจะอีกสักพักอีกสักพักจะคืนเขา
โดยเขาเอาอุปกรณ์ส่วนควบมาให้ครบก่อน

หมายความว่าต้องเป็นสภาพเดิมก่อน อ่า

อืมครับผมได้ ส่วนมากที่โดนจับในครั้งนี้สภาพเป็นไงบ้างครับท่าน
ส่วนใหญ่จักรยานยนต์ที่เราจับมาเนี่ย
เป็นอุปกรณ์ส่วนควบให้ครบมีการตกแต่ง
สามารถจะทำการแข่งรถในทางได้เลยครับ
เราจึงทำการตรวจยึดมาก่อน

ต่างๆ ครับ อันนี้ ทราบว่ามาจากผลพวงมาจากอ่าคลิปไม่อาบน้ำใช่ไหมครับ ใช่ครับ

พอมีเด็กน้องๆวัยรุ่นเนี่ย
มาจากทั่วประเทศนะฮะมาเข้ามาในพื้นที่เรา

ครับ แล้วช่วงวันหยุดยาววันวันนี้วันแรกเนี่ยครับ ของเรา
ราจรในพื้นที่ของอำเภอหล่มสักเราเป็นยังไงบ้างครับท่าน ใน
ในช่วงนี้ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยการจราจรยังคล่องตัวอยู่
คาดว่าจะช่วงเย็นๆนะฮะที่เขาจะเดินทางมากันใหม่
เพราะเป็นการหยุด สี่วันรวด
แต่ส่วนใหญ่แล้วมีนางบางหน่วยงานก็ไม่ได้หยุด
ก็คงจะไม่มีประชาชนมามากเหมือนปก
ติครับ ถ้าเทียบกับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่มีทริปไม่อาบน้ำช่วงนี้แว้นยังไม่ไม่

เราได้ทำการป้องกันไว้หมดแล้วครับ
มีอะไรจะฝากเด็กแว้นไหมครับท่าน ก็ก็ฝาก
พวกน้องๆที่ เราเรียกเขาเด็กแว้นเลยครับ
คือต้องใช้ความระมัดระวังยิ่งกว่านี้

ความเดือดร้อนจะเกิดขึ้นกับคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วย
ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่โดย ทำรถให้มันถูกต้องนะครับ

มันผิดกฎหมายตำรวจก็มีความจำเป็นจะต้องจับมานะครับ
ก็ฝากผู้ปกครองช่วยดูแลด้วยครับ
อีกนิดนึงครับท่านสุดท้าย

เราจะมีมาตรการถึงผู้ปกครองไหมครับ

เราต้องเรียกผู้ปกครองเข้ามาให้รับทราบ
ให้เขาช่วยช่วยทางตำรวจดูแลด้วยอีกทางหนึ่งครับ

มีการทำประวัติไหมครับท่านหนึ่งสองสามเนี่ยครับ

เกิดความผิดซ้ำขึ้นมาเราจะได้ตรวจสอบได้ได้ทันท่วงทีครับ
ทางศาลก็คือมาตรการบทลงโทษน่าจะหนักขึ้น
หนักขึ้นไปเรื่อยๆครับตามกฎหมายครับครับตามขั้นตอน